ปกติเราเคยได้ยินใช่ไหมว่า
มอเตอร์ไซค์ รถเมย์หรือแท็กซี่เนี่ย

อาจจะมีบ้างคือเอาเปรียบลูกค้าต่างชาติ
เสียรู้ให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติฮะ

นั่นแหละครับคุณผู้ชมนี่คือเงินที่วินมอเตอร์ไซค์คนนี้ได้มาจากฝรั่ง
ที่อำเภอเมืองสมุทรปราการครับอายุหกสิบสามปี
ลุงสุบินได้รับว่าจ้างจากฝรั่งให้ขับจากหน้าธนาคารกรุงเทพสาขาแพร่กษา
ไปส่งที่เซ็นทรัลบางนา ราคาค่ารถเนี่ยสามร้อยบาท แต่ลูกค้าฝรั่งตกลงนะ
แต่บอกว่าเดี๋ยวยูยูยูพอไอถึงที่แล้วยูรอไอก่อนนะ
เขตบางนา ค่ารถรวมเป็นเงิน สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ หลังส่งถึงที่หมายแล้ว
ลุงสุบินก็นึกว่าจะได้เงินมาเป็นเงินบาทไม่ใช่ฝรั่งยื่นเงินเหรียญยูโรมาให้หนึ่งเหรียญ
แล้วก็ชูสองนิ้วแล้วก็ยื่นเหรียญนี้มาให้ลุงสุบิน
ลุงสุบินก็เข้าใจว่าอ๋อนี่ยี่สิบยูโรละมั้ง ตอนนั้นลุงสุบินยังไม่รู้ว่ามูลค่ามันเท่าไหร่
แต่น่าจะเยอะแหละน่าจะคุ้มค่าเหนื่อยแหละฟังลุงสุบินหน่อยฮะ
เขาเขาให้เงินยังไงก็เขาบอกเขาก็ให้แค่นี้เขาบอกเขาก็ชูสองนิ้ว
ผมก็นึกว่าอ้าวอะไร ผมก็เลยดูว่าเอา ก็คิดว่าเป็นเงินยูโรแหละ

อย่างที่ลุงสุบินบอกครับน่าจะเงินยูโรแหละแต่ยังไม่รู้เท่าไหร่
ทีนี้ครับพอลุงสุบินกลับมาถึงวินมอเตอร์ไซค์ ให้เพื่อนช่วยกันดูหน่อย
เปิดในอินเทอร์เน็ตดูหน่อยเงินยี่สิบยูโรมันเท่าไหร่วะ
คิดเป็นเงินไทยได้เจ็ดร้อยสามสิบสี่บาทถ้ามันเป็นยี่สิบยูโรนะ
แต่ดูละเอียดละเอียดแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่ยูโรว่ะ

กลายเป็นว่า ยี่สิบ ยูโรเซนต์แลกเป็นเงินไทยได้ประมาณ เจ็ดบาทสามสิบ สตางค์คุณผู้ชมฮะ
ลุงสุบินช้ำใจเหลือเกินก็เลยฝากถึงเพื่อนร่วมอาชีพวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ระวังเลยถ้าต้องรับหรือว่าให้บริการลูกค้าต่างชาติดูให้ดีนะ
ถ้าฝรั่งมังค่าเขาจะจ่ายเงินเป็นเงินตาต่างประเทศเนี่ย
ดูให้ดีไม่อย่างนั้นเดี๋ยวอาจจะเสียรู้แบบลุงสุบินได้นะครับ
เอาเอาเงินไทยอย่างเดียวนะครับ